เที่ยงสองนาทีคุณผู้ชมจะให้ดูอุบัติเหตุเป็นรถบรรทุก
ขับไปทับหมาที่พุ่งออกมากลางถนน
ป้าเจ้าของหมาไม่พอใจถามหาความรับผิดชอบ
ผมทิ้งท้ายไว้ช่วงที่แล้วให้คุณขวัญให้คุณผู้ชมช่วยคิดหน่อย

นั่นแหละครับโดนทับไปแล้วนะฮะสุนัขตัวนั้น
แต่ต่อมามีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งครับ
เดินไปพูดคุยกับคนขับรถบรรทุกคู่กรณี
ซึ่งฝ่ายคนขับรถบรรทุกเนี่ยเขาอ้างว่า
ก็เขาไม่รู้ว่าขับรถไปทับหมา
ฝ่ายผู้หญิงบอกเธอต้องการเพียงคำขอโทษเท่านั้น
ฝ่ายคนขับรถบรรทุกบอกว่าตนเนี่ยขับรถอยู่บนถนนนะ
ไม่ได้ขับเข้าไปในบ้านคุณขวัญคุณผู้ชม

หมาเมื่อสักครู่เราเห็นกันทุกสายตาว่ามันวิ่งออกมา

เขาขับบนถนนหมามันวิ่งมาเอง

หมาวิ่งมาเข้ามาหาล้อคนขับรถเขาจะรู้ไหม
เกิดเป็นคนเนี่ยมันต้องรู้ดิสัตว์น่ะ
โอ้ยขับรถมาเป็นสิบสิบปีเหยียบหมาเหยียบแมวเหยียบคน

นี่แหละเป็นเหตุผลจากทั้งสองฝ่าย

ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะสามารถตัดสินได้
เถียงกันไปเถียงกันมาครับไม่จบเท่านี้ปรากฏว่า
คุณป้าท่านพูดไปถึงเจ้านายของคนขับรถเลยนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องเจ้าของบริษัทเลย

ขับรถมาชนหมาแล้วไม่รับผิดชอบเนี่ย
ส่วนเพื่อนของคู่กรณีที่อยู่ในเหตุการณ์
พยายามเตือนป้าป้าใจเย็นป้าใจเย็น
เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าของบริษัทเลย
คู่กรณีก็ยังยืนยันว่าเขามองไม่เห็นสุนัข
แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น

ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรคืบหน้า

ให้คุณผู้ชมได้รับทราบแน่นอนครับ